เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยมันแปลกมากประหลาดมากค่ะ
เหตุการณ์เกิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณลองจินตนาการดูว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมีคนนอนเฝ้าโลงศพแล้วข้างในมีศพจริง
ทำแบบนี้มานานกว่าเจ็ดสิบปีแล้วแปลกไหม แปลกค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันมีที่มาและที่ไปนะคะ แปลกทำทำไมอะ
นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปพิสูจน์กันหน่อยสิว่าเอ๊ะเรื่องประหลาดแบบนี้เรื่องแปลกแบบนี้มีจริงหรือเปล่า
ไปที่บ้านหลังนี้แหละค่ะเป็นลักษณะคือบ้านชั้นเดียวยกมีใต้ถุนแบบนี้นะคะ
เนื้อที่ก็สักประมาณห้าสิบตารางวาแล้วจะบอกว่าบ้านหลังนี้อายุเกือบร้อยปีแล้วนะ
ภายในบ้านค่ะคุณผู้ชมพอนักข่าวลงไปนี่นะคะลงพื้นที่ไปไปพบรูปถ่ายเก่าๆปิดทองคำเปลว
วางอยู่หน้าโรงศพไม้สักเก่านี่แหละค่ะ
แล้วก็มีมุ้งกางคลุมเอาไว้มองเห็นภายในโลงเนี่ยค่ะ
ไปพบ กระโหลกศีรษะมนุษย์โครงกระดูกแล้วก็ของเล่น
หุ่นวางอยู่หน้าโรงศพแบบนี้ค่ะ
เราก็ไปถามนะไปถามญาติของผู้ตาย
ผู้ตายก็คือนายพวงทองฤทธิ์กะโห
นอนอยู่ในโรงศพอะค่ะญาติของผู้ตายเล่าบอกว่า
ผู้ตายประสบอุบัติเหตุตกบันไดนอนรักษาอยู่เกือบปี
ตอนอายุสิบสามปีแล้วก็เสียชีวิต
ก่อนตายได้มีการสั่งเสียบอกว่ารักบ้านหลังนี้มาก
ขอให้เก็บศพเอาไว้ที่บ้านหลังนี้จนกว่าตัวเองจะไปผุดไปเกิด
ก็ถามว่าเรารู้ได้ไงว่าจะไปผุดไปเกิดเมื่อไหร่
เขาบอกว่าถ้าจะไปผุดไปเกิดเดี๋ยวจะมาเข้าฝันบอก
จนแล้วจนรอดเวลาผ่านไปจนถึงตอนนี้เจ็ดสิบปีแล้วนะคะ
คนตายก็ยังไม่ไม่เคยมาเข้าฝันก็เลยต้องมีการสืบทอด
รับมรดกเฝ้าโลงศพจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ

เห็นว่าอาเขาเล่าให้ฟังนะฮะ แต่พื้นก็จะสูงหน่อยช่วงนั้นครับ
คุณรุ่งอรุณบอกว่าที่บ้านหลังนี้ก็เกิดอาถรรพ์บ่อยๆนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม
ชมหน้าของผู้เสียชีวิตนะคะผ่านไปกว่าเจ็ดสิบปีแล้วค่ะ
ญาติของผู้ตายบอกว่า ญาติญาติเนี่ยก็มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ตลอดนะ
ก็รอแหละว่าเมื่อไหร่ผู้ตายจะมาเข้าฝันจะได้ทำพิธีให้ถูกต้องนะคะ
แต่ว่าคงต้องเก็บศพไว้อย่างนี้จนกว่าผู้ตายจะมาเข้าฝันค่ะค่ะ